คือ ใน ข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับมันเป็นที่มาของความรุนแรง
ถ้าใครจำได้นะครับการการชุมนุมของเยาวชนเนี่ยนะครับ
ในช่วงก่อนก่อนการชุมนุมถ้าผมจำวันที่ไม่ผิด
สิบ กรกฎาคมที่ธรรมศาสตร์ที่ไม่มีข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับสถาบันเนี่ย
ไม่เคยมีการจับกลุ่ม ไม่มีความรุนแรง นะครับ
การการการ ที่มีปัญหาในการที่ต้องใช้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยคือ เกิดขึ้นจากมีข้อเรียกร้องที่เกี่ยวกับสถาบัน
แล้วผมคิดว่าแต่นั้นมาเนี่ยมันเริ่มรุนแรงขึ้นแล้ว
บางคนก็มาเพิ่มมากขึ้นแต่หลายคนก็ถอนตัวออก ค่ะ
ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่เห็นตั้งแต่ชุมนุมตั้งแต่หลังจากพ้นโควิดมาเนี่ย
นะครับ พ้นโควิดมาเนี่ย เราก็เริ่มมีการชุมนุมกัน
ตอนตอนนี้เนี่ย อย่างนี้เขาเรียกว่า เผด็จการหรือเปล่า
คือคือ ขอโทษนั่นว่าคืออย่างอย่างคุณ
คุณสมยศเนี่ยอีกสี่วันก็จะห้าสิบเก้าขวบแล้วเนี่ย
คงผ่านผ่านรัฐบาลที่เรียกว่า มสิบเจ็ด มาเนี่ย
มีอะไรก็ทำอะไรไม่ได้นะครับคงเคยผ่าน
ตอนนั้นก็คงแถวแถวมัธยมต้นที่จะทันเห็น การเรียกร้อง สิบสี่ ตุลา
อันนั้นนะเผด็จการของจริง แต่ในในบรรยากาศตอนนี้เนี่ย
นะครับที่บอกว่าทำไมเขาจะแสดงสิทธิเสรีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเนี่ยนะครับ
เขาจะทำไม่ได้ผมบอกก็เห็นก็ยังทำกันเยอะแยะ
สลายการชุมนุมเนี่ยเกิดขึ้นจริงแค่วันเดียวคือวันที่สิบหกตุลา
ซึ่งมันก็มีเหตุผลอยู่ การชุมนุมที่ราชประสงค์ไม่ไม่
แต่นั้นมาไม่มีการสลายการชุมนุมอีกเลย ผู้ชุมนุมทุกคน ก็ไม่ไม่ใครถูกจับกลุ่ม
คนที่ถูกจับกลุ่มหรือโดนหมายเรียกหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่ทำผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะบอกว่าถูกจับกลุ่มเพราะมีความเห็นต่างนะฮะ
รู้สึกว่าจะคุณธนทรนั่นแหละ ที่จะบอกว่าบอกเลิกเลิกจับกุมคนเห็นต่างสักที
มันไม่ใช่เรื่องความเห็นต่างนะครับ มันคือการกระทำผิดกฎหมาย นะฮะ
เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบนะ
เหตุการณ์หน้าสถานทูตเยอรมัน ทนายนกเขาไปเนี่ยนะฮะ
ผมได้ยินน้องเขาบอกว่า ทำไม ทนายนกเขาโดนแค่ปรับ นะครับ
เรื่องไม่ใช้ไม่ขออนุญาตเรื่องการใช้เครื่องเสียง
แต่ว่าทำไมแกนนำที่ไปยื่นข้อเสนอโดนปรับ ดูเนื้อหาสิครับ
เนื้อหาที่คุณไปกล่าวหาเนี่ยพูดถึงสถาบันเนี่ย
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับเมื่อรัฐบาลเยอรมันเนี่ยนะเอ่อ
สภาเยอรมันเนี่ยเชิญมาเชิญรัฐบาลมามาตอบเนี่ย นะฮะ
แล้วเขาตอบแล้วบอกว่าไม่มีการนำผิดกฎหมาย
ไม่เห็นมีใครพูดถึงอีกเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยบอก
ชุมนุมถ้าเกิดไม่มีไม่ผิดกฎหมายไม่เคยว่าอะไร
ผมไปพูดข้างๆรุ้ง ข้างๆปิยบุตรที่ธรรมศาสตร์
บอกว่าถ้าการเมืองดีจะพูดถึงสถาบันกษัตริย์อย่างไร
ผมตอบว่าพูดด้วยความเคารพไม่ได้ห้ามพูดนะครับ
พูดด้วยความเคารพ ถามว่าทำไมต้องความเคารพ
เพราะว่าสถาบันกษัตริย์เป็นที่เคารพยกย่องศรัทธา เชิดชูของประชาชนทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพูดถึงประชาชน
คุณก็ต้องคำนึงถึงประชาชนอยู่ทั้งประเทศ
คุณหมอขมวดให้นิดหนึ่งเอาจบเลยเหรอคะ

คือคือหมออาจจะตกข้อมูลไปบางส่วนนะฮะเรื่องดำเนินคดีเนี่ย
ทันทีที่มีการชุมนุมมีคดีหมดนะฮะ ทุกครั้งอันนี้ยืนยันได้นะ
ผมก็โดนนะฮะสิบแปดกรกฎาคมนี่โดนกันหมดทุกคน
คนที่ขึ้นเวที โดนหมายเรียกโดนดำเนินคดี
ขณะนั้นยังไม่มีข้อเรียกร้องเรื่องเรื่องสถาบันกษัตริย์หรือการปฏิรูปใดๆนะฮะ
ที่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์แต่ทุกครั้งอันนี้ยืนยันครับ
มีคดีแน่นอนและคดีเหล่านี้ก็เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมานานแล้วด้วย
ไม่ว่าจะเกิดกับพรรคการเมืองแบบอนาคตใหม่ หรือคนที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเนี่ย
โดนคดีแม้กระทั่งพรบความสะอาดพรบชุมนุม
พรบจราจรอะไรก็แล้วแต่โดนหมดครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่ใช้มากที่สุดคือมหนึ่งหนึ่งหก
ยุโยงปลุกปั่นอะไรแค่นะฮะ และจำนวนมากนะครับ
ชนะคดีคือหมายถึงว่าศาลไปยกฟ้องก็มี เราเลยได้ข้อสรุปว่า
รัฐบาลนี้เป็นเผด็จการเพราะว่าได้ใช้กฎหมายในทางที่จะไปปิดกั้นเสรีภาพการแสดงความคิดเห็น
ปิดกั้นการรวมตัวการชุมนุมโดยสงบของประชาชนเหล่านี้ อันนี้ยืนยันได้ นะว่า
มีรูปแบบที่สกัดกั้นคุกคาม โดยใช้กฎหมายเนี่ย เป็นที่ตั้ง
เพราะในช่วงหลังที่มีการเติมเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เข้าไปเนี่ย
มีผลต่อคดีที่เกิดขึ้นในการชุมนุมแต่ละครั้งแต่ละแห่งไหมคะ คือคือเรื่องการพูดถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะฮะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ พวกเราต้อง มาพิจารณา เพื่อให้บรรยากาศของสังคมเนี่ยนะมันเปิดกว้างและมีเสรีภาพมากพอที่จะ พูดโดยที่ไม่ต้องกังวลใจกับปัญหาเรื่องข้อกฎหมายหรืออคติทางสังคมต่างๆ
ถ้าวันนี้เราสามารถมีเสรีภาพที่พูดได้อย่างเต็มที่นะฮะ จะด้วยความเคารพหรือไม่เคารพก็แล้วแต่
อันนี้แหละครับที่จะทำให้ สถาบันกษัตริย์ของเราเนี่ย ดำรงอยู่ ในสังคมที่เป็นความทันสมัย ดำรงอยู่คู่กับประชาธิปไตย นะฮะ
แต่ด้วยเหตุที่เรามีกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะแล้วก็มี บรรยากาศแห่งความ เกลียดชังอคติปลุกปั่นอะไรเงี้ยนะฮะ
ทำให้ เราไม่สามารถใช้เสรีภาพนั้นได้อย่างเต็มที่ ก็เลยทำให้ มีปัญหาเรื่องข้อมูลที่หมอตุลอาจจะ เป็นปัญหาขึ้นมานะฮะ
ทำให้การพูดถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ยมีข้อจำกัด และทำให้ข้อมูลเนี่ยนะฮะมันหลั่งไหลไปในทิศทางที่เราไม่รู้
การแสดงออกการแสดงความคิดเห็นเราไม่รู้เลยนะว่าสังคมไทย
เรียนขอบวกเข้าไปด้วยได้ไหมคะคือในในกรณีที่ตั้งเป็นข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการ
อันนี้เข้าใจได้ครับแต่ว่าในสิ่งที่เรียนเชื่อว่าก็อาจจะเป็นอย่าง
ที่คุณหมอตุลและหลายคนก็คงไม่สบายหูเวลาได้ยินเนี่ยนะคะหรือเห็น
ในภาพข่าวก็แล้วแต่เนี่ยว่าคือ ล่างเวทีหรือบางคนใช้วิธีการเนี่ยคือไม่
อย่างที่คุณหมอใช้บอกว่าคือเวลาพูดถึงคือก็ควรจะพูดถึงด้วยความเคารพ
คือท่วงทำนองที่มันไม่ได้เป็นไปตาม เอ่อเป็นไปตามข้อเรียกร้องเนี่ย
มันทำให้เข้าใจได้ว่า มันก็ไม่เหมาะสมที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้ว
คือคำว่าเคารพเนี่ยผมไม่ทราบขอบเขตมันแค่ไหนนะฮะ พูดง่ายๆว่าข้อเรียกร้องเรื่องสถาบันกษัตริย์ของฟังดีๆนะฮะ
เราจะเห็นเลยว่าเขายังขอให้มีการแก้ไขปรับปรุงนะฮะ
หรือพูดง่ายที่เราใช้คำว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะฮะ ยังไม่ได้ มีข้อเสนอนะฮะ
ซึ่งถ้าเป็นต่างประเทศนะฮะหรือเราดูพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เนี่ย
มันผ่านกระบวนการนี้มาแล้วนะฮะวิวัฒนาการเนี่ย
บางที่ก็อาจจะเสนอแบบสาธารณรัฐไม่มีกษัตริย์
อันนี้หมายถึงต่างประเทศหรือพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์เราเนี่ยนะฮะ ค่ะ
แต่ของนักศึกษาเนี่ยแล้วเป็นความโชคดีของพระมหากษัตริย์ไทยด้วยนะฮะ
ถ้าเราเห็นข้อเรียกร้องเขาเนี่ยปรารถนาดี
ต้องการดำรงไว้ซึ่งพระมหากษัตริย์เพียงแต่ว่าเขาอยากจะให้ เอ่อ
เห็นความโปร่งใส ตรวจสอบได้แล้วก็ จะไปสู่การเคารพ
หรือความจงรักภักดีการยอมรับโดยโดยความสมัครใจ
โดยความรักที่แท้จริงไม่ใช่เป็นความรักหรือจงรักภักดีที่ถูกบีบบังคับ
คุณพูดได้แค่นี้หรือคุณพูดได้ ไม่เต็มที่อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร